เรื่องนี้ที่เราเตือนกันเป็นประจำคือ
มันก็ปลดล็อกมาแล้วล่ะกัญชา

เสพยาบ้าไปด้วยจนหลอนครับ
มีคนผ่านมาหน้าบ้านคว้าปืนยิงเลย

ตำรวจตำรวจโดนยิง

มีผู้ที่โดนยิงแล้วเสียชีวิตเลย
คือนายวีรชัยเดชนนสังอายุสี่สิบเก้าปี

ด้วยปืนกระสุนจุดสองสองครับ
เข้าชายโครงด้านขวาไปตัดคั่วหัวใจเลยฮะ
คนก่อเหตุที่เมายาและเมากัญชาด้วยคือ
นายสุบินหรือว่าโป่งอายุยี่สิบเก้าปีเท่านั้นเอง

เล่าให้ฟังว่าเห็นสุบินนี่นะ
คลุ้มคลั่งถือปืนออกมาเดินไปเดินมารอบบ้าน
แล้วก็พูดว่าอย่าฆ่าผมนะอย่าฆ่าผมนะ
นี่ฤทธิ์จากยาบ้าและกัญชาที่ผสมปนเปกันครับ
เห็นพูดแบบนั้นสุบินพูดมาตั้งแต่สิบห้าเมษายนวันเสาร์

ตอนแรกที่ได้ยินสุบินพูดเพื่อนบ้านก็ไปปลอบแล้วนะ
สุบินใจเย็นไม่มีใครทำอะไรสุบินหรอก

คนก็ไม่คิดว่า สุบินจะมาก่อเหตุยิงนายวิรชัยและยิงตำรวจแบบนี้
ทั้งทั้งที่คุณวิราชัยแค่ขี่รถผ่านหน้าบ้านไปซื้อของเก่า
แต่คาดว่าตอนนั้นสุบินน่าจะคลั่งขึ้นมาพอดีเลยครับ
สอบสวนทราบว่าสุบินคนก่อเหตุเนี่ยเสพกัญชามานาน
แล้วช่วงหลังก็อัดยาบ้าเติมเข้าไปด้วย

จนแม่กับพี่สาวของสุบินอยู่ไม่ได้ครับ
หนีออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ปล่อยอะสุบินถ้าเมาขนาดนี้อยู่คนเดียวไปก็แล้วกันนะ
แล้วก็มาก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านเอาด้วยแล้วก็ยิงตำรวจบาดเจ็บไป
หลังก่อเหตุครับซูบินก็กบดานเงียบอยู่ในบ้าน
ชุดปิดล้อมก็เลยพาพี่ชายและแม่ไปเกลี้ยกล่อม
แต่ก็ไม่เป็นผลครับทำได้แค่พูดกดดันไปแล้วก็คอยเฝ้าระวัง
ไม่กล้าจะบุกผลีผลามเข้าไปเพราะว่าสุบินเขาก็มีปืนด้วยจุดสองสองคุณผู้ชมฮะ
แล้วมีปืนพกสั้นด้วยจนผ่านไปกว่าสี่ชั่วโมงครับ
สุบินเดินถือพระออกมามอบตัวนี่ฮะ
จังหวะนั้นเองครับทีมข่าวก็สอบถามสาเหตุว่า
สุบินไปยิงคุณวีรชัยเพื่อนบ้านทำไม
สุบินบอกว่ายังไงลองไปฟังดูฟังรู้เรื่องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ

เจ้าของดีหรือโต้ผมยิงเจ้าป้า

ร่างกายแต่ว่าไม่เคยมีปัญหากับคุณวิรชัยมาก่อนนะ
สาเหตุน่าจะหลอนครับอาจจะเห็นภาพหลอนอะไร

ตำรวจแจ้งข้อหากับซูบินก็คือฆ่าผู้อื่น
ข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ข้อหาพกพาอาวุธปืนและยิงปืนในที่สาธารณะ
ยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรและเสพยาครับ
วันนี้จะนำไปฝากขังตามขั้นตอนต่อไป